หลังจากที่ทุกคนทราบข่าวว่าแตงโมนิดาพัดตกจมหายในแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็ต้องบอกว่าทุกคนก็รู้จักคุณตังโมก็แสดงความเป็นห่วง
ถ้าไปดูในแวดวงบันเทิงเนี่ยวันนี้ในโลกโซเชียลก็จะเห็นนะคะ
ต่างพากันโพสต์ภาพข้อความขอให้ปฏิหารเกิดขึ้นขอให้เจอตัวคุณแตงโมนะคะ
นี่คือโพสต์ที่บรรดาคนวงการบันเทิงส่งพลังใจให้กับคุณแตงโม
ไม่ว่าจะเป็นคุณบอยพีชเมเกอร์ซึ่งบอกว่าขอพระเจ้าปกป้องแตงโมให้ปลอดภัย
พิงกี้สาวิกาบอกว่าเพื่อนต้องปลอดภัย ปอณัฐวุฒิสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยน้องด้วยนะครับ ครับ
เชียร์ที่คำพรนะคะขอให้มีปฏิหารคุณนายนพัฒน์นะคะ
เจเจตรินธัญญาธัญเรศนะคะบอกว่าขอให้แตงโมปลอดภัยนะคะ
ขอให้มีปฏิหารคุณแซมก็เช่นเดียวกันคุณแซมเองเนี่ยลงภาพคู่เมื่อตอนที่เล่นละครด้วยกัน
แล้วก็บอกว่ารอฟังข่าวดีจากทุกช่องทางเป็นห่วงมากขอให้น้องปลอดภัยนะคะ
นี่แหละค่ะ เฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้พี่เอสุภชัยผู้จัดการดาราดัง
ที่คุณคุณเอเนี่ยเพิ่งยกหนี้ให้คุณแตงโมไปครึ่งล้าน นะคะ ใช่ แล้วก็คุณเอเนี่ยก็โพสต์ข้อความไว้ประมาณว่า
คุณตั๊กกะแตนชนระดาคุณสิตางแม่สิตางบัวทองหรือว่าแม่แก้วแม่ของพระเอกดังคุณณเดชน์
ก็ขอให้เกิดปฏิหารขอให้เจอคุณแตงโมเร็ว นะครับ นะคะอีกคนนึงค่ะคุณบุ๊คคุณโมอามีนา
ใช่ค่ะคือคุณโมอามีนาเนี่ยนอกจากเธอจะโพสต์ให้กำลังใจคุณแตงโมแล้วนะฮะ
คือตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนกระทั่งถึงตอนนี้นะคุณนะ
คือคุณโมไปเฝ้าติดตามถึงท่าเรือพร้อมกับเพื่อนในกวนของคุณแตงโม
แต่ว่าเธอยืนยันว่าไม่ใช่คนที่โทรศัพท์ไปตามคุณแม่ของคุณแตงโม
ให้ออกจากวงสัมภาษณ์พร้อมกับโทรมาบอกแม่ให้ปิดข่าว

บอกไม่ใช่เธอสายปริศนาที่โทรหาคุณแม่คุณแตงโมเนี่ย
ไม่ใช่คุณโมคุณโมบอกแบบนี้
ซึ่งข่าวที่ออกไปน่าจะเป็นความเข้าใจผิดกันนะฮะ

ที่คนเข้าใจว่าโมเป็นคนโทรไปบอกให้ปิดข่าวนี้ก็ไม่จริงเลยใช่ไหมคะ

อืมค่ะรู้สึกตกใจไหมคะ
อยากให้คนอื่นรู้ด้วยซ้ำว่าข้อเท็จจริงของของเรื่องนี้จริงแล้วพี่
พี่เรายังไงโบโบโทร
ไปไม่ได้อยู่แล้วโมโมเพิ่งเคยเจอคุณแม่
ครั้งแรกก็เมื่อคืนเองค่ะ แล้วก็ไม่ได้สนิทกันไม่ได้คือเราเพิ่งเจอเราเพิ่งเจอคุณแม่ คุณโมยืนยันยืนยันไม่ได้โทรหาคุณแม่ไม่ได้ให้คุณแม่ออกจากวงนักข่าวนะครับ
แล้วก็จริงๆคุณโมเนี่ยก็มาตามท่าเรือตั้งแต่เมื่อคืนมากับใครคุณมากับคุณเบิร์ตคุณเบิร์ตแฟนคุณแตงโมนะครับแล้วก็ตอนนี้คุณโมกับคุณเบิร์ตเนี่ยอยู่ที่ท่าเรือพิบูลสงครามสอง
ยังรอข่าวดีอยู่ตรงนั้นอยู่นะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยมีรายงานบอกว่าทราบแล้วนะคะว่าสายโทรศัพท์ปริศนาสายนั้นเนี่ยนะคะก็คือคุณฮิปโป คุณฮิปโปเป็นคนสนิทกับคุณแตงโมนะคะแต่คุณฮิปโปยืนยันบอกว่าไม่ได้บอกให้แม่ปิดข่าวเพราะว่าคนที่ครับ อยากปิดข่าวไม่ให้ทางเอ่อไม่ใช่ทางเพื่อนฝั่งกลุ่มนี้ นี่ค่ะ ตอนนี้มันมีเหมือนการ
เพื่อนอะไรแบบนี้นะฮะว่าตกลงแล้วใครเป็นใครอะไรยังไงเนี่ยนะฮะประเด็นของคุณแตงโมเราติดตามกันอยู่สองเรื่อง
เรื่องของการค้นหาคุณแตงโมนะครับกับประเด็นเรื่องของเพื่อนๆที่จะมาให้ปากคำเพราะว่าข้อมูลที่เพื่อนๆให้ปากคำเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างมากเลย
เดี๋ยวก็คงจะต้องค่อยต่อจิ๊กซอกันไปนะคะ
ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นค่ะ